มาดูอีกข่าวหนึ่งเกี่ยวข้องกับคนชื่อเบนส์เหมือนกันนะครับ
คราวนี้เนี่ยเป็นเบนซ์นักเลงขาใหญ่ในชุมชนเทพารักษ์จังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะคะ ครับ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้คุณยายยายติ๋มเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่สิบเจ็ดธันวาคมค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เนี่ยนะคะความคืบหน้าคือรับสารภาพแล้วตำรวจเองก็นำตัวในเบ้นเนี่ย
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพหกจุด
ขณะที่กำลังทำแผนนี่แหละคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้น
เพราะว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตเองหรือว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
มาทำร้ายเพื่อนของในเบ้นซึ่งอยู่ในเหตุการณ์
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการชุนละมุนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ
ใจเย็นๆไปนี่ก่อนดูลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไปเลยจ้ะแม่มึงสมควร

เจ้าหน้าที่ก็เร่งทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ใช่ครับเพราะว่าญาติของยายติ๋มเนี่ยก็โอ้โห
โกรธแค้นนะกลุ่มวัยรุ่นที่
เชื่อว่าทำให้ยายติ๋มเสียชีวิตนะครับ
หลักคือในเบ้นเนี่ยเป็นคนเกาะเหตุแต่ว่าเพื่อนของในเบ้นที่อยู่ในเหตุการณ์
แต่ไม่ได้เป็นคนทำนะแค่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยเขาก็มาดูการทำแผนด้วย
แต่ญาติญาติเองเขาไม่พอใจค่ะเขาก็เลยไปทำร้ายเพื่อนของนายเบ้นนี้ด้วย

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องกันประชาชนออกห่างจากการทำแผนก่อน
โดยพันธบทเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นพร้อมกับพนักงานสอบสวน
และกำลังตำรวจสพเมืองขอนแก่นก็คุมตัวในเบ้นอายุสิบแปดปี
ผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกายยายติ๋มหรือนางวนิดาแพนุ่นอายุหกสิบสองปี
เจ้าของร้านขายของชำริมถนนเทพารักษ์ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นจนเสียชีวิต
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในพื้นที่เกิดเหตุนะคะ
ประชาชนให้ความสนใจจำนวนมากเลย
จุดแรกที่ทำแผนนั้นก็คือจุดที่ในเบ้นตบยายติ๋ม
แล้วก็จุดที่ทิ้งร่างของยายติ๋ม
ผลักยายติ๋มล้มลงศีรษะกระแทกเหลี่ยมปูน
ซึ่งจุดนี้ค่ะในเบ้นก็ได้มีการแสดงท่าทาง
ก็คือท่ากระทืบแล้วก็เตะยายติ๋มหลายที
ขณะที่นอนสลบอยู่ที่พื้นหน้าบ้านจนเสียชีวิตด้วย
จากการทำแผนที่บริเวณหน้าบ้านแล้วนะคะในเบ้นก็ยังไปอีกจุดหนึ่งก็คือ
ไปชี้จุดที่ไปซื้อสุราและดื่มสุราที่ร้านของยายติ๋ม ห่างจากบ้านในเบนซ์เนี่ยประมาณยี่สิบเมตร ครับ
นอกจากซื้อสุราดื่มกินกับเพื่อนๆที่หน้าร้านยายติ๋มแล้วนะคะในจุดนี้เนี่ยยังมีการทำแผนที่เกี่ยวข้องกับการทวงถามเงินจากยายติ๋มด้วย
ทวงถามเงินคือในเบ้นเนี่ยไปขอตังค์แม่ตัวเองหมื่นนึง แต่แม่บอกว่าไม่มีให้ เพราะว่า ยายติ๋มเนี่ยยืมไป ใช่ครับ แม่ไม่มีให้
ก็เลยมาทวงกับยายติ๋มนะคะตำรวจใช้เวลาคุมผู้ต้องหามาทำแผนประมาณสามสิบนาทีค่ะ
อย่างที่ได้เห็นภาพชุลมุนไปช่วงต้นนะคะก็คือขณะที่เกิดขณะที่มีการทำแผนเพื่อนในเบนซ์มาดูเหตุการณ์
ชาวบ้านญาติยายติ๋มต่างก็เห็นในการแล้วก็ไม่พอใจก็เลยมาทำร้ายเพื่อนในเบ้นจนล้มลงกับพื้น
แล้วไม่แค่นั้นคุณผู้ชมมีเสียงร้องตามมาไม่นานหลังจากที่เกิดเหตุตรงนั้นว่า
ลูกเป็นคนดีไม่เคยทำอะไรเกินกว่าเหตุทุกคนปรักปรำลูกชาย
คือคาดว่าน่าจะเป็นเสียงผู้หญิงคนหนึ่งที่อ้างว่าเหมือนเป็นแม่ของในเบ้นเนี่ยนะคะ ครับ
ตำรวจก็เลยนำตัวผู้หญิงคนนี้ออกจากจุดที่ทำแผนไปทันที
ทีนี้ค่ะทางด้าน พันตำรวจเอกจำลองสุวราก็พูดถึงเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
ท้ายที่สุดแล้วก่อนหน้านี้ในเบ้นเนี่ยไม่ยอมรับนะว่าเป็นคน เกาะเหตุนี้เกิดขึ้น ทั้งหมดครับ
บอกว่าได้ผลักยายติ๋มล้มลงบริเวณพื้นหน้าบ้านนั่นแหละ
แล้วก็ตบเตะกระทืบซ้ำหลายครั้งจนยายติ๋มนั้นแน่นิ่งไป

หลังจากนั้นเพื่อนรุ่นพี่ก็พยากันหอบหามเยติ๋มเนี่ย

พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อหาใหม่
เป็นฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนานะคะ
สำหรับประวัติของนายเบ้นคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะคะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพัน

คดีแรกร่วมกันกันโชคทรัพย์

แล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า

คดีฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาก็คือฆ่ายายติ๋มนี่นะคะ ครับ